พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เกี่ยวกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถกู้ภาพมาได้
วงจรปิดในจุดเกิดเหตุงานเลี้ยงของกำนันนกที่นครปฐม
มีเรื่องนี้ค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยได้ข้อมูลมาจากตำรวจ
ว่าพอกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมาได้
มันมีอยู่ภาพหนึ่งพี่อุ๋ยจะเห็นรอปภที่อยู่ในงานเลี้ยงอะนะคะ
เดินถือปืนขึ้นลำกล้องด้วยนะแล้วก็เดินไปเดินมา
แล้วจากการตรวจสอบรอปภคนนี้เป็นญาติกำนันนกด้วย
ตำรวจก็เลยเรียกตัวรอปภคนนี้ไปให้ปากคำ
และได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพราะตำรวจก็นำตัวรอปภคนนี้
เหมือนกับไปหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ

ประมาณสักบ่ายสองโมงค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจชุดสืบสวนได้คุมตัว
เสื้อสีเขียวใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกเดินก้มหน้าอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นรอปภบ้านกำนันนกก็อยู่ในเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุเลยค่ะ
นำตัวออกมาจากห้องสอบสวนไปขึ้นรถตำรวจ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามหลายคำถามนะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น
แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมตอบอะไร
ทีมข่าวพยายามจะถามว่าคืนเกิดเหตุอยู่ตรงไหน
เห็นอะไรบ้างเครียดไหม
แต่รอปภคนนี้ก็เดินก้มหน้าไม่ตอบคำถามอะไรเลย
ขนาดถามว่าเจ้าหน้าที่จะพาไปไหนไปหาหลักฐานเหรอ
ไปชี้จุดเหรอหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่ตอบ
แต่เบื้องต้นเนี่ยทีมข่าวของเราบอกว่า
สงสัยว่าตำรวจสอบปากคำแล้วน่าจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง

ก็เลยควบคุมตัวรอปภคนนี้ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
และที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ
ตำรวจบอกว่ารอปภคนนี้เป็นญาติกำนันนกด้วยนะคะ

ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ตำรวจนำตัวรอปภคนนี้กลับมา
ที่ห้องสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้ได้ของกลางมาค่ะ
เป็นปืนออโตเมติกหนึ่งกระบอก
ชุดสืบสวนให้ข้อมูลว่า
ปืนที่ตรวจยึดมาจากรอปภคนนี้
เป็นกระบอกที่สมาชิกอบตคนหนึ่ง
ใช้สิทธิ์ข้าราชการไปซื้อ
แล้วเอามาให้รอปภของบ้านกำนันนกใช้ค่ะ
แล้วมันจะสอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
ในภาพจะเห็นชัดเลยว่ารอปภคนนี้

แล้วเดินไปเดินมาในงานเลี้ยงวันเกิดเหตุ

งานเลี้ยงสังสรรค์ตำรวจเต็มงานเลย
แล้วทำไมรอปภเดินถือปืนเหมือนขึ้นลำกล้องเอาไว้ด้วย
แล้วเดินไปเดินมาอยู่ในงานเลี้ยงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนกับว่าอันนี้เป็นคำถามนะ
เป็นการตั้งคำถามว่าทำไมเหรอรอปภต้องพร้อมยิงทันทีหรืออย่างไร
ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้น
มีคำสั่งยิงแล้วยิงได้ทันทีเหรอหรืออย่างไร
ลักษณะประมาณนี้ตั้งคำถามเอาไว้เฉยนะคะ
ไม่ได้ไปปรักปรำรอปภท่านนี้
ทีนี้ชุดสืบสวนก็ขยายผลค่ะ
นำตัวสมาชิกอบตที่เป็นเจ้าของปืนกระบอกนี้

เพื่อสอบถามเรื่องของการซื้ออาวุธปืนว่าได้มายังไง
ซึ่งบุคคลคนนี้ไม่เคยเรียกมาสอบปากคำเลย
หมายความว่าคนนี้เป็นตัวละครใหม่ในคดีนะคะ